คุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องฟังทางนี้ครับ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีเรามีการถ่ายทอดการจับรางวัลทองล้านทุกเดือนครับ
จากคาราบาลให้ได้ลุ้นกันอีกด้วยนะครับ
และช่วงเช้าของวันนี้ล้านแรกครับ
แตกแล้วครับคุณผู้ชมพี่มิ้วครับ
มีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
นั่นก็คือคุณเอกนรงสาวิกัล

เพราะว่าพี่เขาส่งฝาคาราบาลแดงมาแค่ฝาเดียวเท่านั้น ฝาเดียวเท่านั้นพี่มิ้วคุณ อุ๊ยจริงเหรอน้องคิง
แล้วก็ได้เป็นเจ้าของทองล้านคาราบาลแดงสิบบาท
ลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทคือคุ้มจริงนะครับแบบนี้
ความรู้สึกของผู้โชคดีเขาจะเป็นยังไงลองฟังครับ
กรี๊ดลั่นบ้านเลยเหรอ บอกลูกบอกเมีย บอกพ่อบอกแม่ ทุกคนพูดยังไงบ้าง ครับ ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ หลังจากได้ทองคำหนึ่งล้านบาท
คิดว่าเราจะไปไปทำอะไรต่อกับต้นทุน

เปิดร้านซ่อมครับ ครับ ใส่หนี้ เปิดร้านซ่อมหมายเปิดร้านซ่อม หมายถึงว่าเราเป็นช่างซ่อมอะไรอะคะ

เราเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แล้วก็ใช้หนี้
หนี้เนี่ยหนี้ที่ว่าเนี่ยหมายถึงหนี้ส่วนตัวหรือหนี้ในครอบครัวคะลูก

ครอบครัวก็หมดหนี้ตัวเองก็มีเงินทุนเปิดร้านซ่อม
ที่ว่าเปิดร้านซ่อมจะเปิดที่บ้านหรือว่าเปิดที่ในเมืองขอนแก่นนะคะ

อืมคงจะตื่นเต้นนะคะ
ให้สัมภาษณ์ก็แบบตอบยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
แต่โอ้โหโชคดีจริงต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ทีนี้ค่ะใครอยากเป็นเศรษฐีแบบนี้
อย่ารอช้านะคะโอกาสรอคุณอยู่ค่ะ
คาราบาลจะแจกล้านที่สองในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพัน
อยากเป็นเศรษฐีแบบนี้อย่ารอช้าส่งกันเข้ามาเยอะนะคะ
เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเป็นเศรษฐีได้ทุกคนค่ะ
ดังนั้นย้ำนะครับว่าของรางวัลย้ำอีกครั้ง
ย้ำของรางวัลกันชัดๆนี่ครับมาแล้วครับ
เครื่องดื่มคาราบาลแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนครับ
ตกแต่งสไตล์คาราบาว หนึ่งร้อย รางวัล รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนะครับ
ค่ะกติกาง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมิ้วเล่าให้ฟัง
กติกาง่ายมากเพียงแค่เขียนบีบส่งนะคะ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วบีบให้แน่น
ค่ะฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
จากนั้นนะคะพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วบีบให้แน่น
โดยไม่ต้องเขียนที่อยู่นะคะคุณผู้ชม
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเศร้า
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
อย่าช้านะครับเพราะเราแจกกันทุกวัน
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
คุณผู้ชมคะดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงค่ะ
ราคาสิบบาทเท่าเดิมและเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสอง
เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะ
มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทน
และสารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมเด็ดขาดเครื่องดื่มคาราบาลแดง

เพียงส่งส่งฝามาร่วมชิงโชค
คุณก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้นะครับ